อาหารไทยและอาหารในอุสาคเนมีลักษณะคล้ายคลึงกันเช่นแกงบวนของไทยนั้นเป็นอาหารโบราณในวัฒนธรรมมอญเขมรซึ่งแต่เดิมจะทำกินในเทศกาลงานบุญต่างๆ

แต่ก่อนนั้นน้ำตาลและเนื้อสัตว์ใหญ่จัดเป็นของหายาก